สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ประจำวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม
กับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ยังคงยืนยันนะคะว่ามาตรการเคอร์ฟิลล์ยังคงอยู่ที่ช่วงเวลา
ยี่สิบสองนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาค่ะและยืนยันด้วยว่า
ไม่ได้มีมาตรการห้ามคนไทยเข้าประเทศแต่อย่างใด
เพียงแต่ขอความร่วมมือในการตรวจสอบอย่างเข้มงวดเท่านั้นค่ะ
โดยปัจจุบันมีคนไทยรอกลับประเทศทางเครื่องบินโดยสารประมาณ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คน
และคาดว่าน่าจะติดค้างอยู่ที่ด่านประเทศมาเลเซียอีกประมาณ หนึ่งหมื่น คนค่ะ
ส่วนมาตรการแจกเงินเยียวยานั้นนะคะ
ปัจจุบันยังคงมีตัวเลขผู้ขอรับสิทธิ์สูงมากถึง ยี่สิบ ล้านคน
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็มีความเป็นห่วงในเรื่องนี้อย่างมากค่ะ
เพราะจำนวนเงินมีจำกัดอยากขอให้ประชาชนทุกคนร่วมมือกัน
เพื่อให้ผู้ที่เดือดร้อนจริงๆได้รับความช่วยเหลือค่ะ
สำหรับสถานการณ์ติดเชื้อในประเทศไทยวันนี้นะคะ
มีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบสี่ รายค่ะ
ยอดสะสม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ราย
เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกสองศพสะสมรวมสามสิบสองศพค่ะ
ซึ่งปัจจุบันพบผู้ติดเชื้อครอบคลุมหมด สิบเจ็ด จังหวัดแล้วนะคะ
โดยอันดับหนึ่งยังคงเป็นกรุงเทพมหานคร หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง ราย
รองลงมาคือภูเก็ต หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด รายค่ะ
ส่วนการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็พบที่กรุงเทพมหานครมากที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ

รองลงมาคือปัตตานี สิบเอ็ด รายค่ะ
และสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
ปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อสะสมรวม แปดสิบ ราย
โดยติดจากโรงพยาบาล ห้าสิบ ราย มาจากการเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยค่ะ
ตรงนี้ถึงได้มีประเด็นเน้นย้ำนะครับว่า
ถ้าคุณหมอออกตรวจ โดยที่ท่านเองมีไข้มีอะไรมา
ท่านต้องบอกคุณหมอจะได้มีการปกป้อง
แล้วจริงๆแล้วถ้าท่านมีไข้ทั้งหลายท่านอย่าไปคลินิก
โดยปกติจะมีคลินิกที่แยกออกมาที่จะตรวจเรื่องของทางเดินหายใจให้กับท่าน
ทางลัดนู่นนี่นั่น แล้วอยากจะไปตรวจในห้องนู้นที่มีคนน้อยๆ
ประเด็นก็คือจะทำให้เกิดการติดเชื้อในชุดข้อมูล

ก็ต้องควอรันทีนไปร้อยยี่สิบคน
เพราะว่า ไม่รู้ว่าคนไข้ที่เป็นคนต่างชาติเนี่ยเป็นโรคนี้
ขณะเดียวกันมีรายงานว่ากรุงเทพมหานครเองได้เตรียมมาตรการห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ระหว่างวันที่ สิบถึงยี่สิบ เมษายนนี้ด้วย เพื่อป้องกันการรวมตัวสังสรรค์ ซึ่งสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโรคค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรลืมเลยนะคะก็คือการออกกำลังกายในช่วงนี้คุณจะต้องเข้มงวดกับตัวเองให้มาก
ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือวิธีการวิ่งหรือเดินเคียงข้างกันในระยะห่างที่เหมาะสม รวมถึงการวิ่งหรือเดินโดยอยู่เยื้องไปทางซ้ายหรือขวาจากด้านหลังคนข้างหน้า
ในระยะเกินกว่า หนึ่ง เมตร น่าจะมีความปลอดภัยต่อตัวคุณมากที่สุดค่ะ เพราะฝอยละอองส่วนมากจะปลิวไปทางด้านหลังมากกว่าด้านข้าง
อีกทั้งแล้วโดยปกตินะคะแรงดึงดูดของโลกจะทำให้มันปลิวออกไปได้ในระยะไม่เกินสองเมตร
ในขณะที่วิธีการวิ่งหรือเดินตามหลังคนอื่นๆแบบตรงๆนะคะในระยะห่างไม่ถึงสองเมตรก็ยังคงเป็นวิธีการที่มีความเสี่ยงสูง
เพราะแรงลมอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญค่ะที่ทำให้ฝอยละอองปลิวออกไปได้ไกลขึ้นอีกเล็กน้อยก่อนที่แรงดึงดูดจะทำให้มันตกลงสู่พื้นค่ะ
องค์การอนามัยโลกให้ข้อมูลผิดพลาดและเข้าข้ามประเทศจีนในประเด็นเรื่องการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า จนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วโลก
ล่าสุดวันนี้ค่ะ นายทีโดรส อัดฮานอม กริเบเยซุส ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกก็ได้ออกมาโต้ตอบอย่างดุเดือด
โดยกล่าวถึงผู้นำสหรัฐว่าไม่ควรนำปัญหาเรื่องไวรัสมาเล่นเกมการเมือง หรือทำให้เกิดความแตกแยกในระดับชาติ
แต่ถ้าหากผู้นำสหรัฐต้องการผลประโยชน์จากเรื่องนี้ ต้องการถุงใส่ศพเพิ่มก็เชิญทำต่อไป
เพราะในเวลานี้ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในสหรัฐถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่จะนำพาไปสู่ชัยชนะเหนือเจ้าไวรัสร้ายนี้
และองค์การอนามัยโลกจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้และจะทำต่อไปเพื่อช่วยชีวิตชาวโลกเพราะเราไม่ต้องการจะเสียเวลาอีกแล้ว
ก็เรียกได้ว่าเป็นการตอบโต้ที่รุนแรงใช้ได้เลยนะคะ
สำหรับผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกท่านนี้

หลังวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมานะคะ
รัฐบาลจีนได้ยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์เมืองอูฮั่นไป
ล่าสุดวันนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ออกมาเตือนค่ะว่า
ยังคงมีความเสี่ยงที่จะเกิดการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ครั้งที่ สอ

ซึ่งความเสี่ยงดังกล่าวนี้นะคะถือเป็นแรงกดดันสำคัญ
จะฉุดรั้งให้เศรษฐกิจโลกเกิดความไม่มีเสถียรภาพ
และปิดท้ายวันนี้เราไปชมคลิปที่น่าจะแสดงให้เห็นถึงความกลัวของชาวโลก
ที่มีต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ณ เวลานี้กันค่ะ
ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นภาพของความตื่นตระหนกของผู้โดยสารเรือเฟอรี่ลำหนึ่ง
ที่กำลังจะเข้าเทียบท่าเรือมาอูเมเร่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ
โดยผู้โดยสารกลุ่มนี้ได้ตัดสินใจกระโดดลงจากเรือเฟอรี่ยักษ์
ก่อนจะพยายามว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง
ทันทีที่ทราบว่าเจ้าหน้าที่กำลังจะหยุดเรือลำนี้เอาไว้ที่ท่าเรือ
เกรงว่าอาจมีผู้โดยสารจำนวนหนึ่งติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
จนทำให้คนบนเรือต้องพยายามหาทางช่วยชีวิตคนกลุ่มนี้ขึ้นจากน้ำค่ะ
ติดตามอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ที่ไทยรัฐทุกช่องทาง เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม ค่ะ